แล้วช่วงนี้โควิดนะมันก็ต้องมีการดูแลตัวเองหลายคนก็เลือกซื้อเลือกกินสมุนไพรอย่างฟ้าทลายโจรใช่ไหมหลายคนบอกโอ้โหตอนนี้นะเป็นที่ต้องการเหลือเกินจนทำให้แหล่งผลิตอย่างเช่นที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรต้องเร่งการผลิตเลยนะคะแล้วก็เขาจะมีการจัดส่งยังไงไปดูกันหน่อยนะคะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกษตรอินทรีย์บ้านดงบัง จังหวัดปราจีนบุรีอาหารชื่ออาจจะเกาหลีแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนะจ๊ะ
ที่นี่เป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบอย่างฟ้าทลายโจรค่ะเขาปลูกเสร็จแล้วก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร

มีคุณลุงคนนี้แหละค่ะคุณลุงสมัยเป็นประธานชุมชนร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกสมุนไพรนานาชนิดนะคะโดยเฉพาะฟ้าทลายโจร ตอนนี้สร้างรายได้เป็นอย่างดี ชาวบ้านก็เลยเปลี่ยนชื่อฟ้าทลายโจรเลยเรียกง่ายๆสั้นๆว่า นางฟ้า อืม ครับอืม ว่า
นางฟ้า ชื่อเพราะแบบนี้ฟังแล้วอุ่นใจ
ไทยเธอมีใจก็บอกกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงหยุดหยุดหยุดร้องทำไม

พูดถึงฟ้าทลายโจรนางฟ้า
เขาเปรียบเทียบว่าแบบเปรียบเสมือนสิ่งดีที่มาเนรมิต
ทำให้เราดูแลสุขภาพ
พอเจ้าฟ้าทลายโจรไปที่ต้องการเนี่ย
ต้องยอมรับว่าราคามันก็เลยสูงไปตามกลไกตลาดนะคะ

แบบที่เป็นตากแห้งนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ส่วนฟ้าทลายโจรชนิดตากแห้งที่เป็นใบเป็นต้นเนี่ยนะคะ
กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเลยนะ
ส่วนเมล็ดที่ใช้ในการเพาะปลูกสามารถขายได้เหมือนกัน

กิโลละสี่หมื่นบาท
บาทนี่มีหลายเม็ดนะ

แต่ว่าสามารถปลูกได้ถึงแปดหมื่นถึงแสนเมตร

ก็ไปขยายพันธุ์ต่อได้อาจจะแบบนั้นนะคะ
วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเกษตรอินทรีย์บ้านดงบัง
เขามีพื้นที่ทั้งหมดหกสิบไร่ค่ะ
ปลูกฟ้าทลายโจรไปสักห้าถึงสิบไร่
ช่วงนี้ก็เร่งกำลังการปลูกแล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่ม

ปีนี้ดูแล้วน่าจะได้มากกว่ายี่สิบตัน
และที่สำคัญนะคะก็ต้องให้เวลาด้วย
ดูแลอย่างดีใช้เวลาประมาณสักสามเดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้

ใช่ไหมนะได้อยู่ในวงรอบปีหนึ่งก็ได้ทั้งสี่ครั้ง

ฟ้าทลายโจรบอกว่าถ้าปลูกถึงสามเดือนมันจะมีสารออกฤทธิ์ที่ดี
วิธีการเก็บง่ายนะคะเผื่อใครปลูกอยู่ที่บ้าน
ตัดต้นฟ้าทลายโจรเหนือเหนือดินมาประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ
ทิ้งก้านเอาไว้ประมาณสามถึงสี่กิ่ง
แล้วนำไปสับตากแห้งหรือผึ่งลม
จะมีการตัดเกี่ยววันละครั้งตากแดด สามถึงสี่ แดด
ถ้าแดดไม่มีทำไงใช้ไมโครเวฟได้นะ
เอาไปอบในลักษณะนั้นอุณหภูมิไม่เกินหกสิบองศา
แล้วก็นำมาเก็บรักษาไว้ในที่แห้ง
เวลามีอาการเจ็บป่วยก็สามารถนำมาชงดื่มได้
อันนี้เขาทำเป็นอุตสาหกรรมวิสาหกิจชุมชนใหญ่
เขาก็มีพื้นที่น่าสะอาดสะอ้านดูแลกันแบบนี้
แต่ว่าถ้าใครนะคะสนใจอยากจะขอฟ้าทลายโจรไปปลูกที่บ้าน
โทรไปได้เลยค่ะที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชน

เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม เก้า จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

เรื่องของสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะครับ
ตอนนี้หลายคนหาที่แบบเป็นแคปซูล
เพราะล่าสุดเห็นมีข่าวว่ามีฟ้าทลายโจรปลอม
เอาสะเดาที่เป็นผงเอามาใส่เม็ด

ดูที่ได้มาตรฐานนะคะคุณผู้ชม